คุณผู้ชมฮะจากเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ดอยอินทนนท์
เมื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะฮะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพ
หนึ่งในนั้นก็เป็นนายกเล็กของตำบลหลักหกจังหวัดปฐุมธานีด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่จริงนะครับ
เพราะว่ารถกระบะที่ขับลงจากดอยอินถนน
แล้วก็สภาพของรถคือน่าจะเบรกไหม้ คือจุดตรงนี้คือ ค่ะ
ถ้าไม่ชำนาญเส้นทางหรือว่าถ้าขับรถขึ้นดอยลงดอย
แล้วก็ไม่ได้ตรวจสภาพของรถ
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ได้นะครับ
และครั้งนี้ก็เป็นเหตุสลดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าราย
ก็มีทั้งนายกเล็กตำบลหลักหกรวมถึงภรรยาด้วย

เมื่อวานมีบรรยากาศของการจัดการงานศพ
ซึ่งลูกชายของนายยกเล็กคนนี้
ก็บอกว่าพ่อแม่เหมือนพูดเป็นลางเลย

บอกว่าบอกให้ดูแลน้องดูแลตัวเองพักผ่อนเยอะ

แล้วบอกพ่อแม่ทำบุญอยู่เดี๋ยวเอาบุญมาฝากอนุโมทนาบุญด้วย
และไม่นานลูกชายก็ได้รับโทรศัพท์
ว่าพ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะขณะที่โลกโซเชียลมีการโพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถ
บันทึกถึงเหตุการณ์นี้
ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ประทึกคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ

เปิดไฟฉุกเฉินยัง เฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยว พี่หนูจะไปหนูไปทางไหน ได้พี่หนูด้วย

ซ้ายซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้ายก่อนซ้ายก่อน เขาแหกโค้ง มา

นี่ไง ซ้าย นี่ไง เออ เออซ้ายซ้ายซ้ายไป

ใจเย็นโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปจอดตรงนี้
จอดไม่ได้ทำไงอะ มันทางลงเขาอะ

นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่สามารถบันทึกอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้นะครับ

แล้วก็ รถคันนี้คือเขาขับตามมารถที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็กล้องหน้ารถสามารถบันทึกภาพได้ขณะที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ที่ได้ยินเสียงผู้หญิงในรถบอกว่ามีคนออกมาด้วยมีคนออกมาด้วย
นั่นหมายถึงมีคนในรถที่ประสบอุบัติเหตุกระเด็นออกมานอกรถด้วยนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ทำให้คนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งหมดห้าราย
โดยสองรายกระเด็นออกมาจากตัวรถ และก็สามรายติดอยู่ภายในนะครับ
รายนี้ที่เสียชีวิตก็คือนายสมพงศ์ศรีอนันต์นายกเทศมนตรีตำบล
เทศบาลตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ส่วนอีกสี่รายเป็นผู้หญิงนะครับได้แก่นางพยาวศรีอนันต์อายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายกเล็กสมพงศ์เนี่ยนะครับ
นอกจากนี้ก็มีนางกันนิกานางเปี๊ยกแล้วก็นางสาวกุ๊กดา
ซึ่งเป็นญาติกันแล้วก็นั่งมาด้วยกันภายในรถคันนี้นะครับ
เป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจในเรื่องของการขับรถขับราท่องเที่ยว
แล้วก็การขึ้นเขาลงดอยเนี่ยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะของนายสมพงศรีอนันต์นายกเทศมนตรี
ตำบลหลักหกจังหวัดปฐุมธานีไปทำบุญไหว้พระ
ดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่มาแล้ว
แล้วก็ขาลงดอยนะฮะก็มาประสบอุบัติเหตุตรงนี้

ตรงนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าโค้งฝรั่งนะครับ
เป็นจุดหนึ่งที่เป็นโค้งอันตรายเหมือนกัน
เคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้ว
คือรถแหกโค้งนะครับ
หรือว่าคนที่ขับรถลงดอยและเบรกไหม้
พอเบรกไหม้นะก็มันเบรกไม่อยู่มันเอาไม่อยู่ใช่ไหมครับ
รถลงมาแล้วก็มีแรงขับเคลื่อนแรงเร็วเนี่ย
ทำให้รถเนี่ยมันเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำตรงนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับ
ชาวบ้านบอกโอ้โหตรงนี้มีทั้งคนเจ็บคนตายบ่อยเลยนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่
งานศพนะครับของนายสมพงศ์ศรีอนันต์นายกเทศมนตรีตำบลหลักหกนะครับ
พร้อมด้วยนางพยาวศรีอนันต์ภรรยาของนายสมพงศ์นะครับ
เปี๊ยกสิทธิรังศรีนภาแล้วก็นางสาวกุ๊กดาวงแก้วฟ้า
ทางญาติรับศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดนาวงตำบลหลัก
หก อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีเพื่อจัดพิธีรดน้ำศพ
เมื่อช่วงสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ห้าก็คือนางกันนิกานรอิน
ทางญาติได้นำศพไปทำพิธีที่วัดรังสิตนะครับ
บรรยากาศแน่นอนก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ลูกชายของนายกเล็กสมพงศ์คือนายสุทัศน์ศรีอนันต์
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่พ่อและแม่จะขึ้นดอย

หลังจากพ่อได้โทรศัพท์มาหาในช่วงเช้ามืดในวันเกิดเหตุ
คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
คือพ่อกับแม่เนี่ยกำชับเขาบอกว่าให้ดูแลน้องนะครับ
ให้ดูแลน้องให้ตัวเขาพักผ่อนเยอะนะครับ
เพราะว่าตัวเขาเป็นคนที่นอนน้อยอยู่แล้ว
เขาบอกพ่อทำไมอยู่เป็นห่วงเขา
ส่วนแม่ก็ได้โทรศัพท์มาหาเขาเหมือนกัน
ในช่วงเช้านั่นแหละครับบอกว่าแม่เอาบุญมาฝาก
ขอให้ลูก อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ
ซึ่งตัวของลูกชายคือนายสุทัศน์เนี่ย
ก็บอกกับแม่ไปทางโทรศัพท์นะ
ก็อนุโมทนาบุญสาธุไปนะครับ
จนเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
เพื่อนบ้านได้วิ่งมาบอกว่ารถของพ่อและแม่
ประสบอุบัติเหตุนะครับ
ตัวของนายสุทัศน์ลูกชายก็บอกว่า
ผมอยากจะบอกพ่อแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง
หลับให้สบายหมายถึงเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ขอให้หลับให้สบายขอให้ไปให้สบายนะครับ

ผมจะช่วยกันดูแลทั้งน้องแล้วก็กิจการ
รวมถึงเรื่องของทรัพย์สินที่แม่เนี่ย

คือทรัพย์สินที่ทั้งคู่สวมใส่

มันมีบางส่วนที่หายไป
เส้นสร้อยคอทองคำหรือว่ากรอบพระอะไรเนี่ยนะครับ
ด้านของนายนิพนธ์ศรีอนันต์อายุหกสิบห้าปีนะครับ
พี่ชายของนายกเล็กสมพงศ์ก็เล่าให้ฟังนะฮะว่า
พอทราบว่าน้องชายเดินทางไปทำบุญ
ถัดมาตัวเขาก็ขับรถตามไปทีหลังนะครับ
เช้าวันเกิดเหตุวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
น้องชายโทรศัพท์มาชวนไปกินข้าวด้วยกัน
ก็เลยแวะไปกินข้าวกับน้องชาย
คือตอนนั้นไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรนะครับ

น้องชายพูดหยอกล้อขึ้นมาว่า
กินข้าวไม่ต้องเยอะนะกินกลับเยอะ

น้องชายยังชวนให้ไปเส้นทางที่น้องชายขับประจำ

ใช่ค่ะ เพราะว่าในช่วงวันหยุดที่จะมาทำบุญเนี่ย
เขาก็นึกถึงที่ดอยอินถนน
ก็จะมาไหว้พระธาตุที่นี่อยู่บ่อยครั้ง
จะขึ้นดอยอินทนนท์ลงดอยอินทนนท์บ่อยครั้งเหมือนกัน
และครั้งนี้เองซึ่งเป็นวันหยุดยาว
ก็พาญาติญาติซึ่งไม่ได้มีคันเดียวนะ

ขับรถพากันมาไหว้พระนะฮะ
แต่ว่าในวันเกิดเหตุคือ

ให้เขาขับมาในเส้นทางเดียวกัน
แต่ตัวพี่ชายผู้ตายบอกว่า
เออเดี๋ยวจะไปอีกเส้นทางหนึ่ง

น้องชายที่ไปเส้นทางอันตรายเสียชีวิตนะฮะ
พี่ชายยังบอกอีกนะคะว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
โดยระหว่างนำร่างของน้องชายกลับบ้านเนี่ย

จู่ก็เสียขัดข้องกลางทาง
มันขัดข้องแบบนี้ สี่ถึงห้า ครั้งติดต่อกันนะฮะ
นึกขึ้นได้ว่าเออไม่ได้จุดทูปบอกน้องว่าจะพาน้องกลับนี่นา
ก็เลยต้องจุดทูปบอกกับน้องชายว่ากลับบ้านกันเถอะนะ
โกเหนื่อยแล้วกลับบ้านกันเถอะ
หลังจากนั้นนะคุณรถขบวนรับศพเนี่ย
ก็ขับมาได้ไม่ขัดข้องตลอดทางเลยนะครับ

ส่วนข่าวที่ออกไปว่าทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตที่ศูนย์หาย

พี่ชายของผู้ตายก็บอกว่าเป็นความจริง
เพราะมีทรัพย์สินบางส่วนที่หายไปนะครับ
โดยนี่ฮะสร้อยคอทองคำหนักสิบบาท
แล้วก็สร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาทของน้องสะพ้าย
หายไปตอนนี้ยังไม่ได้ทรัพย์สินคืนมานะฮะ
แล้วก็เหรียญเสด็จพ่อรอห้ารุ่นปราบฮ่อ
แล้วก็เหรียญรอห้าเลี่ยมทองคำอีกหนึ่งองค์
รวมเป็นสององค์เนี่ย ที่แขวนคอนายกเล็กเนี่ย

ก็หายไปยังไม่ได้กลับคืนมานะครับ
ก็ตำรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุคือไม่พบทรัพย์สินเหล่านี้นะฮะ

คือทางครอบครัวคาดว่าน่าจะมาจากสภาพรถที่มีปัญหานะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่มีการขับตามกันไปเนี่ย
เขาก็บอกว่าเห็นรถของนายกเล็กเนี่ย
ตั้งแต่ขาขึ้นดอยแล้วคือมันมีควันออกมาจากใต้รถ

ซึ่งนายกเล็กเองก็รู้นะเพราะว่าญาติญาติบอกแล้ว
พอไปสักการะบูชาไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วขาลงเนี่ย
ญาติก็บอกว่าอ้าวขับรถดีนะ
ซึ่งตัวผู้ตายเองก็รู้ว่ารถน่าจะมีปัญหา
ก็เลยค่อยขับแต่คาดว่ารถมันน่าจะเบรกไหม้จริง
และผู้ตายพยายามที่จะเบรกแต่เบรกไม่ได้
เพราะว่าสอบถามทางพยานที่เห็นเหตุการณ์
หรือว่าชาวบ้านที่ขับรถอยู่แถวนั้นนะฮะ
เขาบอกว่าเห็นรถของผู้ตายลักษณะแซงขวารถคันอื่นไปหลายคันเลย
ซึ่งจริงจุดนั้นไม่ได้จุดแซงได้นะ
แต่เชื่อว่าผู้ตายไม่สามารถเบรกรถได้
ก็เลยพยายามที่จะแซงรถคันอื่นไปเรื่อย
กระทั่งจะอาศัยตรงที่เนินหรือว่าข้างทางในการเป็นจุดเบรก
แต่ปรากฏว่ามันเป็นทางโค้งทางลงดอย
ก็เลยไปชนเข้ากับข้างทางอย่างจังนะฮะ
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนเรื่องของการไม่ชำนาญเส้นทางนั้น
พี่ชายบอกว่าจริงน้องชายชำนาญเส้นทาง
ก็มาใช้เส้นทางนี้บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ
ดอยอินถนนเป็นประจำพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
ใช้เส้นทางนี้ประมาณปีละสองครั้ง
เดินทางมากราบศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำนะครับ
ยังคงแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะ
ช่วงนี้เนี่ยหลายคนเดินทางขึ้นดอยขึ้นภูเขากันเยอะนะคะ
เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวฤดูการท่องเที่ยว
ตรวจสอบเรื่องของสภาพรถให้พร้อมนะคะ

เพราะว่าบางทีเราลากเกียร์นะ
แล้วก็เหยียบเบรกมิดอะไรอย่างนี้นะครับ
อาจจะทำให้เบรกไหม้ ได้ ครับเบรกไหม้ ได้ใช่